สำหรับดราม่าวงการนางงามนะคะ
คุณน้ำตาลชะลิตาค่ะออกมาตอบแล้ว
ถึงข้อหลายที่หลายคนสงสัยนะคะว่ายัง
ไม่มีการอำลามงกุฎอย่างแน่นอนอยู่จนครบวาระแน่นอน
แต่หลายคนก็ยังสงสัยอ้าวแล้วข่าวลืออย่างนี้
มันจะออกมาได้ยังไงคุณ ถ้ามันไม่มีมูลความจริงเนี่ยนะคะ ค่ะ
ซึ่งไอ้กรณีนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็บอกว่า

เป็นเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอย่างที่เมาส์กันหรือเปล่า
แต่ว่าไม่ว่ายังไงนะคะอาจจะไม่ใช่กรณีแรกที่
กระแสดราม่าส่งผลกระทบต่อมงบนหัวก็ได้
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะกระแสนี้เนี่ยนะมันไม่ได้มีดราม่าแรกคุณ

หลายคนค่ะคงจำกันได้นะคะ
ถึงกับต้องสละมงกุฎเลยคุณมันก็เสียเสียน้ำ
ที่หนึ่งก็มีปัญหารองหนึ่งก็มีปัญหาที่สามก็ปัญหาหนักเข้าไปใหญ่
ใช่คุณขนาดนู่นไปประกวดบนเวทีระดับโลกแล้วก็ยังมีดราม่าไม่วายตามมาอีกนะคะ
เอาคุณฝ้ายวรุรีนะคะจะพูดถึงกระแสนี้อย่างไรไปฟังเธอกันค่ะ
คือหนูก็ รับรับฟังรับฟังมารับฟังเฉยๆค่ะ
แต่ก็หนูก็เข้าใจเข้าใจในทั้งตัวของนางงามเอง
แล้วก็เข้าใจในตัวของของผู้จัดด้วยว่าว่าเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกเนอะ
ก่อนเซ็นเราจะเห็นตัวเลขอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาจะหักเรายังไงบ้าง
ในเรื่องของงานต้องรับยังไงอะไรยังไงคือมันมีหมดในนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
แต่หนูไม่เห็นสัญญาของนางงามเลย
เพราะว่าหนูยังไม่ทันได้เซ็น
เราก็เหมือนมันเป็นเรื่องของจิตสำนึก
แล้วก็บุญคุณกระตันอยู่
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดมันมีปัญหา มันมีอะไร
คือหนูคุณแดงท่านเป็นคนที่คุยได้ค่ะ

หนูว่าสิ่งที่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้

และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของคุณฝ้ายเบลุลีนะคะ
แต่เราไปย้อนดูหน่อยละกันว่าดราม่าที่เจอกับตัวเธอเนี่ย
จนต้องสละมงกุฎนะคะ
เธอเนี่ยนะเป็นผู้ที่ครองตำแหน่งที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์

ดิฉันไม่กล้าจะนึกเลยจริง เออ

เท่านั้นนะคะแต่ว่าไฟล์บรรลุรีเนี่ยก็บอกนะคะว่าเธอเต็มใจที่จะสละตำแหน่งเอง
เพราะว่าทนกระแสสังคมไม่ไหวค่ะคุณ
ไม่เกี่ยวกับปัญหาของสัญญากับกองประกวดแต่อย่างใด

แล้วก็สื่อสังคมโซเชียลเนาะ
ก็เหมือนก็มีความมีให้กำลังใจน้องด้วย

ที่ต่อว่าที่ต่อว่าน้องแรงนะคะ
ก็จริงๆคือที่หนูสละสิทธิ์ไปก็คือเป็น
เป็น เป็นสัญญาของทางนางงามอะไรอย่างนี้
เราไม่ได้มีปัญหากับทางกองประกวด

ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นละครกันไหมอะไรอย่างนี้
ทำเป็นพิธีกรทำเป็นอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้
ก็เซ็นสัญญาในเรื่องนี้กันไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะเพราะจากจากในกรณีของหนูเนี่ย
หนูว่าไม่เป็นปัญหาเลยหนูจบด้วยดีมาก